ถึงเวลาลุยกับกิจกรรมพ่อบ้านรักธรรมชาติกันแล้ว

ต้องแบบว่ามีนิยามให้พ่อบ้านแจ๊คด้วยเหรอคะคุณแม่?

เพราะว่ากิจกรรมต่อจากนี้ไปเป็นการ

และก็มีรสเค็มปลาๆเข้ามาปนด้วย อุ้ยดูดิ

รู้กันแต่เรานะ คือ ได้

เอาเป็นว่าตอนนี้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ

หลังจากที่เราเนี่ยนะฮะทานอาหารกัน
ถึงเวลาที่นี่เลยครับผม

จะรักธรรมชาติแล้วครับท่านผู้ชมครับ
และอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่มาที่คลองโครนแห่งนี้
ปลูกป่าชายเลนนั่นเองครับผม
เวลาฮะเราไปทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกันก่อนดีกว่าจ้า

เอาล่ะตอนนี้นะฮะเราลงกระดานเลนเนี่ยนะฮะ
มาปลูกป่าชายเลนไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมวิธีการปลูกป่าชายเลน
ง่ายๆครับใครๆก็ทำได้นะฮะเราก็นำนี่เลยนะครับผมต้นไม้มา
แล้วก็จะมีหลักตรงนี้เป็นไม้ตามจุดต่างๆเนาะคุณลุงเนาะเพียงแค่เราเอามือกดลงไปที่ดินนะครับผม ให้ ต่ำลงไป ใช่
นะครับหลังจากนั้นฮะเรามีเชือกฟาง

แล้วเราก็มัดกับหลักไม้นี่ นะครับผม ให้ต้นไม้เขาเนี่ยอยู่นะครับผมให้สวยงามแค่นั้นเองครับผม หลักหลัก หลักไม้
แบบนี้ แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ มัดให้แน่นนะฮะเพียงแค่นี้ครับผม
จากต้นเล็กๆในอนาคตต้นที่เราปลูกอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเติบใหญ่
เราก็จะกลายเป็นคนที่รักษาธรรมชาติในการปลูกป่าชายเลน
ทำประโยชน์เพื่อสังคมครับท่านผู้ชมครับ

และตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับผมนะฮะ
น่าจะเล่นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เขาเรียกว่าเล่นต้องมาต้องเล่นนะครับผม
นั่นคือการเล่นสกีน้ำ
อย่าเสียเวลาอย่าเสียเวลาไปไปไปไป

มันเป็นอะไรที่สนุกในการเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับครับ
ขากลับเนี่ยนะฮะได้แวะให้อาหารกับเหล่าลิงตามสองข้างทางของป่าชายเลนด้วย
ขอบอกเลยว่า เจ้าลิงเนี่ยช่างสนิทแนบแน่นกับคนซะจริงๆเลยอะ มามา
มามามามามามา นั่งให้เรียบร้อยพวกเรา
มีความสุขกันหน่อยเราไปทำกิจกรรมที่ดี

ถ้าถ้าเกิดท่านผู้ชมจำได้เนี่ยนะครับผม
สภาพก่อนเราไปทำกิจกรรมเนี่ยนะฮะ
สภาพของเราเป็นกันแบบนี้ครับ
แล้วพอทำกิจกรรมเสร็จป๊าบ

แต่มันไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับ
เราเลอะเทอะมันพร้อมที่จะเปียกจะเลอะอยู่แล้วครับผม
เพราะว่ากิจกรรมที่เราไปทำนั้นมันต้องเปียกกันอยู่แล้วนะครับผม
ก็อยากจะบอกว่ามีความสุขในการที่จะมาดูธรรมชาติแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันค่อนข้างวุ่นวายนะครับผม

พอมาถึงแบบนี้เนี่ยเราได้เห็นธรรมชาติสวยๆนะฮะ
น้ำใสๆนะฮะแล้วก็มีการทำกิจกรรมการปลูกป่าชายเลนกันด้วยนะครับผม
ก็ขอเรียนเชิญนะฮะสำหรับคนที่อยากจะมีวันหยุดสุดสัปดาห์
แล้วก็อยากจะหากิจกรรมทำในครอบครัวในกลุ่มเพื่อนฝูงนะฮะ
ก็เรียนเชิญได้ที่ผู้ใหญ่ชงโฮมสเตย์ครับผม
ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนนั่นเองนะครับผม
อะเดี๋ยวแก๊งครับ มีความรู้สึกยังไงที่เรามาทำกิจกรรมกันในวันนี้นะ
มีความสุขไหมกับการปลูกป่าชายเลนอะ
โอเคเขามีความสุขมากๆเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้มาทำแล้ว
มันรู้สึกว่าเราได้ทำอะไรเพื่อสังคมใช่

นุกค่ะแค่นั้นเองนะครับผม

ถ้าเห็นในภาพมันจะมีตอนที่เราให้อาหารลิงเนี่ยเขาขึ้นมาบนเรือด้วยท่านผู้ชม
เขามาวัดใจกันตั้งนานกับเรานะกว่าที่เขาจะคว้ากล้วยจากมือเราไป
แล้วก็คว่ำธงคว่ำถังแล้วก็ทานน้ำที่เราเตรียมมาด้วยนะครับผม

ก็อย่างที่บอกว่าเอ่อเราไม่ทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเรานะฮะ
ต่างคนต่างอยู่ก็รักกันอยู่ดีนั่นเองนะครับผม
เอาล่ะครับผมครั้งนี้เราพากันมาปลูกป่าแล้วก็ทำกิจกรรมที่นี่เรียบร้อยแล้ว
ครั้งหน้าพ่อบ้านล้านลาแจ็คเชิญยิ้มจะพาไปไหนนั้นต้องคอยติดตาม
ว่าไง สวัสดีครับ

ล้านลา โอ้ยสะใจ

ประโยชน์โอ้โห ตายตายสภาพแต่ละ นี่

ลักษณะขำสะใจที่ตัวเองไม่ได้ไป
อยากไปใช่ไหมอยากไปใช่ไหม

อยากกินหอยแครงมากน่าจะเก็บมาฝาก
นะคะไม่งั้นได้เห็นช็อตเด็ดกว่านี้เยอะแน่เลย

นี่แต่มันก็เป็นกิจกรรมดีที่สำหรับบางคนเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีแล้วแบบอยากหาอะไรทำใกล้กรุงเทพใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม

แบบว่าเขาเรียกว่าสารสัมพันธมัยตีที่ดีต่อกันได้ด้วย

แต่จริงเราไม่ได้อยากสานสัมพันธ์อะไรกับอาม่าเท่าไหร่นะ อยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงไหน

ขับรถไปง่ายไปตามเส้นทางถนนพระรามสองมุ่งหน้า
สู่จังหวัดสมุทรสงครามตรงไปเรื่อยนะคะ
พอเจอสามแยกที่วัดธรรมประดิษฐ์
เลี้ยวซ้ายขับเข้าไปในตำบลคองโคน

ไม่กลัวเจลลี่ซันมีมีครีมกันแดด

ไปก็ได้เอาอย่างนี้นะคะตอนนี้เวลาของเรานะคะหมดลงแล้วค่ะ

เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปค่ะ

ที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจย้อนหลังได้นะคะ หรือว่าไป

มันโดดขึ้นเรือมา น้ำเนิ้มหายหมดเลยอะ ดีมันไม่กัดเอาอะ ลิง